การแชร์ภาพคนไทยที่โดนจับเป็นตัวประกันนะครับ
ดูภาพนี้ก่อนครับคุณผู้ชมและมิ้นฮะ
ที่แชร์กันอยู่เนี่ยไล่เรียงชื่อมานะครับ

คนไทยในภาพนี้มีอยู่สี่คนครับ
คนแรกนายคมกริจชมบัวชาวจังหวัดสุรินทร์ครับ
คนที่สองนายอนุชาอ่างแก้วชาวอุดรธานี

อุดรเหมือนกันคือนายมณีจิรชาติ
และคนที่สี่ครับนายนัทพรอ่อนแก้ว

ทั้งหมดนั้นไปทำงานโดยถูกกฎหมายนะฮะ
ตอนนี้ญาติแต่ละคนนั้นไม่สามารถติดต่อ
คนที่รักในรูปทั้งสี่คนนี้ได้เลยครับ

ไปที่บ้านของนายคมกริจชมบัวก่อน
หรือว่าคุณนนท์อายุยี่สิบเก้าอยู่ที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับ

ชาวบ้านและญาติพี่น้องรวมถึงผู้เท่าผู้แก่ครับ

มาให้กำลังใจพ่อและแม่ของนายคมกริจ
รวมทั้งมาตรวจสุขภาพให้ด้วยครับ

หลังจากที่พ่อกับแม่ของนายคมกริจนั้น
กินไม่ได้นอนไม่หลับฮะพักผ่อนไม่เพียงพอ
หลังจากตรวจสุขภาพเรียบร้อยยังปกติอยู่
แต่ที่น่าเป็นห่วงคือถ้านอนพักผ่อนไม่พอ

ตัดภาพเข้าไปในบ้านฮะพิธีเส้นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์

ขอให้นายคมกริจนั้นกลับมาโดยสวัสดิภาพ
และนอกจากนี้ครับมีภาพถ่าย
ที่นายคมกริจเนี่ยเคยถ่ายเอาไว้ด้วยนะฮะ
พ่อกับแม่ก็เอารูปมาโชว์ให้กับทีมข่าวได้ดู

แล้วก็เฝ้ารอให้ลูกนั้นกลับมาโดยปลอดภัยในเร็ววัน

มีคลิปที่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมกับมิ้นได้ลองดูหน่อย
เขาบอกว่านี่ก็เป็นคนไทยอีกหนึ่งคนเหมือนกันครับ

แล้วระหว่างที่กำลังอัดคลิปเพื่อเล่าเหตุการณ์นั้น
ได้ยินเสียงปืนดังมาเป็นระยะระยะฮะ ยิงข้างบ้านเราเลย

ได้ยินเสียงปืนมาเป็นระยะระยะนะครับ
ในคลิปนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวได้รับข้อ
มูลเพิ่มเติมจากคนไทยที่ไปทำงานในอิสราเอลถ่ายคลิปเหตุการณ์เล่าความเป็นอยู่
แล้วก็มีเสียงการสู้รบกันปืนดังต่อเนื่อง
โดยเจ้าของคลิปเนี่ยชื่อว่าคุณกิตติพงศ์ อายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นแรงงานไทยในอิสราเอลครับ
ถ่ายคลิปส่งมาให้กับคุณทวารบเป็นพี่ชายซึ่งทำงานอยู่ที่เกาหลีได้ดู
ก่อนที่พี่ชายจะประสานส่งมาให้นักข่าวนะฮะบอกว่าตอนนี้ยังติดต่อน้องชายไม่ได้
ก็รู้สึกเป็นห่วงครับดังนั้นอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นช่วยติดต่อประสานงานหน่อย
น้องชายเนี่ยนะฮะเห็นว่าภูมิลำเนานั้นเป็นคนบ้านแสนสุขอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านด้วย
นะฮะ นี่นะครับคือ ข้างบ้านเราเลยเนี่ย
วันนี้นักข่าวลงพื้นที่ไป ไปคุยกับครอบครัวนายคมกริต
แล้วเราก็ได้ข้อมูลคนนี้มาเพิ่มด้วยนะฮะ
นายกิตติพงศ์ อายุ ยี่สิบเก้า ปีแรงงานไทยในอิสราเอล
ในขณะที่คุณแม่ของนายคมกริจครับคุณแม่พรทิพย์เป็นห่วงลูกชายมาก
เช่นเดียวกันกับคุณพ่อสุนันพูดอะไรไม่ออก
วันนี้อาการของคุณพ่อคุณแม่ค่อนข้างที่จะเหม่อลอยนะฮะ
เหมือนใจลอยใจนึกถึงแต่ลูกนะฮะ
บอกว่าถ้าหากว่าลูกนั้นยังปลอดภัย

และขอให้ทางการเร่งช่วยเหลือโดยเร็วครับ
ตายายไปคุ้มครองลูกจ้ะ ขอพรตายายบอกไป ไปคุ้มครองลูกหลาน ที่ที่ถูกเขาจับ ถึงท่านนายกแล้วก็อันนี้ หน่วยงานทุกหน่วยครับ ให้ยังไง ให้ยังไง ให้ช่วย ติดตามช่วยอันนี้เอาพากลับบ้านให้ได้ครับ นี่นะฮะขอให้ลูกชายคุณพ่อคุณแม่ปลอดภัยนะครับ
ทีนี้ครับไปที่ภาพคนไทยที่ถูกจับตัวอีกครั้งหนึ่ง

มีตัวประกันอีกหนึ่งครับที่โดนจับกลุ่มตัวไป
คือนายมณีจิรชาติคนกลางลูกศรสีเหลืองชี้อยู่ตรงนั้นนะฮะ
หรือว่านายลักกี้อายุยี่สิบเก้าเป็นชาวบ้านดุงอุดรครับ
พอพ่อและแม่เห็นภาพของลูกชายจำได้เลยครับอยากให้
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือ เราเดินทางไปที่บ้าน
เจอเจอในสภาพแบบนั้นตกใจมากพ่อร้องไห้ฮะมือไม้สั่นทำอะไร
ไม่ถูกเลยกินไม่ได้นอนไม่หลับเพื่อนลูกชายส่งข้อความ
จับไปด้วย รีบวิ่งเข้าไปแอบในห้องพักห้องที่ปลอดภัยจน
เสียงทหารเงียบไปพอออกจากพื้นที่ไปดูหายไปกันหมดแล้ว
ถูกจับตัวไปนะส่งข้อความมาบอกแบบนี้นะฮะ
กันแม่ก็ให้พ่อก็ให้ คือเฮาทำใจบ่ได้นะ เห็นลูกถือปืน
ที่จังซี่แล้ว ห่วงลูกครับ เพราะว่ามันบ่เคยเป็นแบบนี้จักเทื่อ ติดต่อ
ได้บ่ลูกเดี๋ยวนี้ บ่ได้ครับ ผมก็เคยเจอแต่ว่ามัน
เหตุการณ์บ่รุนแรงป่านนี้ เออ ครับ เห็นภาพลูกฉันนี่ความ
ห่วงลูกมากน้อยแค่ไหนจังได ก็คืออยากถ้าเป็นไปได้ ผม
อยากไปแทนลูกคุณอะให้ให้ลูกมาอยู่บ้านเพื่อให้ผมไปให้
เขาจับผมซะอีกสินะความรู้สึกของผมนี่บ่อยาก
ให้ลูกไปเจอเหตุการณ์แบบนี้เพราะอยากให้ลูกมาปอดด้วย
ปลอดภัยให้ยังมีชีวิตอยู่ครับ ครับ